มากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน

หลายคนอุ้ยง่วงแล้ว

ได้ยินเสียงคุณชิสาต้องตื่นแล้วนะ น่าจะตื่นได้แล้ว
เพราะฉะนั้นตื่นมาอย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมครับ
บอกกันละกันว่าส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยนะจ๊ะ

จ้าลูกรออ่านอยู่
แต่ว่าใครก็ตามนะคะอยากจะแสดงความเห็นอะไรก็
ส่งกันเข้ามาสแกนคิวอาร์โค้ดมุมจอนี่แหละนะคะ ครับ

มีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยในช่วงของ

รายเดอร์โหดขับรถบนทางเท้าเฉี่ยวคนไม่พอลงมาทั้งต่อยทั้งเตะ
นาทีระทึกจับพ่อค้ายา งานนี้ชนกันสนั่นลั่นรถ จะจับได้อย่างไรต้องติดตาม
เรื่องนี้หลอนขี่รถตอนดึกดันไปเจอกับ สรุปนี่คนหรือหรือผีกันละเนี่ย
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีหลายข่าวที่จะเล่าสู่กันฟังให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
แต่จะเล่าแต่ละข่าวเนี่ยก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากคุณผู้ชมด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องก็แค่เป็นเพื่อนกันทางไลน์ไทยรัฐนะคะแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันเลยค่ะ
เพราะว่าบางประเด็นหาคำตอบไม่ได้อยากจะถามคุณผู้ชม
เรื่องนี้เขาบอกว่ายังหาคำตอบไม่ได้เป็นเรื่องที่ลี้ลับลึกลับด้วย
เรื่องหนังก็ว่ากันไปเขาบอกว่าเขาถ่ายทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ฉาย
แต่เรื่องของเรื่องผู้กำกับเขาบอกว่าพอลงพื้นที่แล้วกลับมาที่บ้าน
กลายเป็นว่ามีสัมภเวษีจากที่นั่นที่มุกดาหารตามมาอยู่กับเขาด้วย
แบบนี้ งานนี้ต้องพึ่งหมอปลาครับ
คุณผู้ชมครับร่ายยาวกันแบบนี้เลยนะ
นายสมยศศรีสมบูรณ์ผู้กำกับหนังเรื่อง
สวรรค์บ้านนอกกกอกเดอร์ซีรีส์ เราจำได้

ใช่แล้วล่ะครับเขาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวของเขา
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เขาบอกว่าถูกวิญญาณที่เป็นเงาดำตามมาหลอกหลอนในฝัน
บางวันก็ปรากฏตรงสารพระภูมิหน้าบ้าน

ก็ฝันเห็นวิญญาณสัมภเวษีตกใจตื่นกลางดึก
เชื่อว่าวิญญาณดังกล่าวน่าจะตามมา
ตั้งแต่ตอนที่ยกกองไปถ่ายทำหนังเรื่อง
พอเป็นแบบนี้แล้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปพูดคุยกับนายสมยศที่บ้านพักย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร

เนี่ยนะฮะไปถึงบ้านก็ไปเจอกับเจ้าของบ้าน
ถามถ่ายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาบอกว่า

ที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

เป็นวิธีการที่ถ่ายทอดวิถีชีวิต
และวัฒนธรรมของชาวภูไทยพื้นบ้านนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะคุณผู้ชม
เขาถ่ายทำมาเสร็จแล้วก็ตอนนี้ตัดต่ออยู่
แต่มันมีฉากฉากนึงค่ะที่มีการตั้งเวทีคอนเสิร์ต
บริเวณต้นมะขามอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านน้องชมพู่
แล้วบริเวณนั้นนะคะมีสารเพียงตาที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถืออยู่
ทางเจ้าของบ้านเองหรือผู้กำกับท่านนี้ก็แบบไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าตัวเองเผลอไปลบหลู่หรือไปทำอะไรผิดหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ไงแต่หลังจากนั้นปิดกองแล้วไง
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขาเริ่มฝันร้ายติดต่อกัน๓๔ครั้งในความฝัน
คือตนเองกำลังนอนอยู่บนเตียงอย่างนี้จู่ก็มีวิญญาณสัมภเวษี
ลักษณะเงาดำทำมึนอย่างเงี้ย แล้วยืนจ้องเลย ค่ะ
แล้วก็พูดว่าตามมาจากกกอกขออยู่ด้วยคนนะนั่นคือในฝันนะค่ะ
แล้วตอนนั้นตัวเขาผู้กำกับก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
อยู่ด้วยไม่ได้เอางี้เดี๋ยวทำบุญไปให้

แต่วิญญาณยังดึงดันนะจะอยู่ให้ได้
บอกว่าเอางี้มาอยู่ที่บ้านก็ได้
แต่ขออยู่ที่สารพระภูมิร้างแทนใดปะเล่า
ญาติพี่ญาติผู้ใหญ่พี่ที่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
เขาบอกว่าสารพระภูมิเนี่ยถ้าปล่อยให้ร้าง
ถ้าปล่อยให้ร้างแล้วก็ไม่ได้ดูแล
ระวังสิ่งไม่ดีหรือผีตัวอื่นมันจะมาอยู่แทน
และเราจะแพ้แล้วมันอาจจะทำร้ายเราถ้าเราทำไม่ดี
ซึ่งปกติแล้วพี่ก็ทำผิดอยู่ตรงที่ว่าพี่ไม่เคยไหว้สารพระภูมิเลย
พี่ก็ เดือดเนื้อร้อนใจจนกระทั่งไปหาหมอ
จนกระทั่งแบบมันมีบางวันหรืออาจจะคิดมากหรืออาจจะเครียดพี่ก็ไม่ทราบ
บางวันก็แน่นหน้าอกบางวันก็หายใจไม่ออกหรือ ปวดหัว
แล้วก็เราจะทำยังไงดีก็เลยต้องพึ่งหมอปลา
พี่เพื่อความสบายใจ พี่ก็ไม่อยากมีสารก็ได้
ถ้าหมอปลามองดูแล้วถ้าพี่ยศไม่สบายใจ
หรือมันมีอะไรหมอปลาทุบพี่ยินดี
บางคนก็มองในแง่มุมว่าเอ๊เป็นผู้กำกับหนัง
นี่จะโปรโมทหนังหรือเปล่าเออนะคะหมอปลาบอกนะว่าแหม
คงไม่ใช่การโปรโมทหนังหรอกเพราะว่าก็ยังตัดต่อไม่เสร็จด้วย
และยังไม่รู้ว่าจะใช้เมื่อไหร่อีกต่างหาก หมอปลาบอกว่านี่น่าจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะนั่นไง
หมอปลาว่างั้นเหรอแล้วหมอปลาบอกว่าไงต่อ
บอกว่าเอ้าเขาพร้อมแล้วหมอปลาพร้อมทีมงานก็พร้อม
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบที่บ้านของนายสมยศตามที่ร้องขอ
และหากสัมผัสวิญญาณสัมภเวษีได้บอกเลยจะทุบ
ทุบอะไรอะหมอปลาบอกหน่อยดิ
ผมมองว่าอาจจะเหนือธรรมชาติก็ได้
หรืออาจจะเกิดจากวิทยาศาสตร์ก็ได้เพราะผมก็ยังไม่ได้ไปเจอตัวแก
หลายคนเข้าไปในกรอกเนี้ยบางคนก็กลับมาร่ำมารวย
บางคนก็กลับมาเจอกระแส ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มองได้หลาย ๆ อย่าง
นะฮะแต่ผมก็จะไปดูว่าแท้ที่จริงแล้วพี่ยศผู้กำกับเนี่ย
แกเกิดจากการที่จะไปกำกับหนัง

หมอปลาบอกจะไปทุบสารพระภูมินะ

คราวนี้เราไปดูเรื่องของการเจ็บป่วย

เราก็หวังว่าจะเจอหมอเจอพยาบาลใช่ไหม

แต่ไปเจออะไรที่น่าขนลุกจริงค่ะ
หมออยู่บ่คะ

อนามัยไม่มีใครอยู่หรอ
ตายแล้ว
เฮ้ย ลักษณะเหมือนเขาไปที่อนามัยใช่ไหม เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ก็คืออนามัยนั่นแหละเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนมาเป็นรบสต.
แล้วเขาเคาะเรียกเคาะเรียก เคาะครั้งที่สองถึงถึงไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าเคาะยังไงก็ไม่มีใครตอบได้ยินแต่เสียงสวดมนต์ค่ะคุณชนะ
นั่นไง เฮ้ยปกติเสียงสวดมนต์ต้องได้ยินจากที่วัดนะ เฮ้ยทำไมอะ
แต่ที่นี่ที่โรงพยาบาลที่สถานพยาบาลทำไมไม่ได้ยินเสียงแบบนี้
เจ้าของคลิปเขาบอกอุ้ยหลอนแล้วผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย

คือเหตุการณ์นี้เขาเนี่ยพาลูกสาวที่อยู่ดีตกดึกมา
รู้สึกว่ามีอาการป่วยอาเจียนออกมา
ก็เลยมาที่รอพอสตใกล้บ้าน

ทีนี้พอเจอแบบนี้แล้วอ้าวยังไงล่ะคะ

จูงมือลูกสาวโกยแนบเลย

คือเธอบอกว่ายอมเลย
ขับรถไกลหลายสิบกิโล
พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลอื่นแทน
อยู่ไปก็หวาดเสียวเปล่าลูกเอ้ย
อยู่ไปก็ไม่หายเผลอเป็นไข้หัวโกรนอีก

นะคือจริงแล้วก็คิดไปได้ต่างนานาแหละ
คิดได้ไหมว่าคุณหมอคุณพยาบาลที่อยู่เวรหลับ
แล้วก็เปิดบทสวดนอนฟังไปด้วยไง

หรือยังไงหรือใครจะมาสวดมนต์ตอนนี้
ถ้าไม่เจอหมอจริงก็ไปที่อื่นก็ดีแล้วล่ะ
นะขอให้ไม่เป็นอะไรมากแล้วกันเนาะเรื่องของการเจ็บป่วยนะ
เรื่องนี้เขาก็ว่าหลอนเหมือนกัน
ตอนตีหนึ่งตีสองใครเขาก็นอนแล้ว ก็นั่นสิคะ

คุณยายคนนี้หรือเปล่า เฮ้ยไปเจอเข้าไง
เพราะหนุ่มคนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแสงไฟมันสาดไปปุ๊บ

โอ้โห อยู่ไหมอะ ไม่แล้ว ไปก่อนนะ
เนี่ยครับมันชวนหล่อนจริงนะสำหรับคลิปนี้
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับขับขี่ไปใกล้ไปดูหน่อยใช่คนจริงหรือเปล่า
ซึ่งเท่าที่ดูก็คนแน่แน่ล่ะ ใช่ไหม ก็นั่นสิ เออ
ดูมือเท้าขาอยู่กับพื้นนะคะ
ก็อยู่ครบอะเนาะแต่อย่างนี้ครับนี่มันช่วงตีสองคำถามเลยเกิด
ยายครับยายมาทำอะไรตอนตีสองแบบนี้แล้ว นั่นน่ะสิ
หลายคนเห็นคลิปนี้ก็มีคำถามแบบเรานะคุณชิสา
ค่ะ ก็เลยไปตั้งคำถามเอาไว้
ใช่แล้วคนนี้เขามาโพสต์มาคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์นะบอกว่าพี่ไปเจอแกที่ไหน
คือดูท่าทางเนี่ยเหมือนตัวแม่เขาเลยอะแล้วคือติดต่อไม่ได้แล้วอะ
เนี่ยเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าพิกัดที่ไปเจอคุณยายเนี่ยอยู่ที่ไหนอันนี้ก็เป็นหนึ่งคอมเมนต์ที่เขามาเม้นไว้อะนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบจากผู้โพสต์นะคะคุณชนะ
เออเอางี้ละกันเราก็ได้แต่สงสัยอะเนาะ
เห็นแล้วก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
และที่สำคัญเราเป็นห่วงด้วย
ใช่เป็นห่วงคุณยายท่านนี้ถ้าเกิดว่า
มีอาการหลงลืมล่ะ

จะทำยังไงดี ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็อยากจะให้ข้อมูลกันแล้วกัน
เผื่อใครยังเจอคุณยายท่านนี้นะว่าอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ปลอดภัยดีหรือเปล่าก็สามารถเป็นหูเป็นตาหรือบอกต่อกันได้นะคะ
ใครอยากไปดูเพิ่มเติมนะว่าเจอที่ไหนมีความคืบหน้าหรือยัง
ญาติผู้ใหญ่เราแล้วกัน บางทีท่านออกไปไหนมาไหนอาจจะไม่ได้บอกกล่าวเรา นะคะจะได้ช่วยดูแลกันนะคะ ถูกต้อง ครับ
วิธีการในการเปิดเพลงเนี่ยครั้งแรกเปิดซิงใช้ครั้งแรกเลยนะ

นี่ค่ะเป็นพิธีกรรมที่เรียกกันว่าเผาตะแจ๊กเยกล้วยหรือบางพื้นที่จะเรียกว่าเผาผีต้นกล้วย
เป็นการทำเหมือนงานเผาศพคนปกติแต่ว่าเอาต้นกล้วยเนี่ยค่ะ
มาทำเป็นหุ่นเหมือนคน เอาแต่พิธีงานเนี่ยจัดแบบเหมือนเหมือนกับเผาศพปกติทั่วไป
ใช่เหมือนกับเผาศพคนนี่เลยค่ะ

คุณที่ใช้ชื่อว่าหนึ่งพิสัยสวัสดิ์ในติ๊กต๊อกเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้
บอกว่านี่เป็นงานศพคุณยายยวนอายุร้อยเก้าปี
พิธีกรรมประเพณีก่อนที่จะใช้งานเมนใหม่อยู่ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ทำรูปร่างหน้าตาท่อนกล้วยเป็นคนแบบนี้เลยค่ะ

เออก็เขียวสิแม้เป็นต้นกล้วยอะนะ
แล้วก็นำไปประกอบพิธีในการเผาในเมนนี่แหละค่ะ

ชาวเน็ตเขาก็ไม่เคยเห็นบางคนเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นทั้งพิธีกรรมเป็นทั้งประเพณีนะคะ
ในการที่จะเผาศพครั้งแรกสำหรับเมนใหม่ครับ
แต่ว่าถ้าในแง่ของ วิทยาศาสตร์นะเรื่องของการทดสอบมันก็มีสาเหตุเหมือนกัน
มีสาเหตุที่ต้องทำก็คือทดสอบระบบว่ามันสามารถใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่า
มันจะรับความร้อนได้แค่ไหนปูนจะแตกไหมอย่างไรนะคะ
ก็เป็นเรื่องของวิศวกรรมด้วยเป็นเรื่องของความเชื่อผสมผสานกันไป
ว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นกันวันนี้แหละนะ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้โอ้โหเรียกได้ว่าเดือดดานกันทั้งโซเชียล

พอได้ดูคลิปนี้แล้วแหมคุณผู้ชมฮะ
ไปเฉียวชนกับคนเข้าสุดท้ายเหมือนมีปากเสียงกัน
รายเดอร์คนนั้นจอดรถแล้วลงมาทำร้ายร่างกายคนที่เขาเฉียวชนนะครับ

เรียกว่า ไม่เรียกมา เรียกเรียก
โอ้ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็น

แล้วสุดท้ายลงมาเหมือนเจรจากันไม่รู้เรื่อง

สุดท้ายก็ใช้กำลังอย่างที่เห็นนะครับคุณชิสา
ทีมงานสายไหมต้องรอดก็เลยพาผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะ
ปีไปแจ้งความกับตำรวจสนสายไหมเพื่อที่จะเอาผิดกับนายเต่ารายเดอร์หน้ายักษ์
นั่นคือฉายาเขานะ นั่นแหละนะฮะเป็นผู้ก่อเหตุนะ
โดยนายอิสราบอกว่าเขามาซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าตามที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ใช่เขาบอกว่าเห็นรถของนายเต่าขี่มาด้วยความเร็วอะแต่หลบไม่ทันไง
ก็เลยถูกเฉียวชนไปจากนั้นเนี่ยก็เริ่มหันมาคุยกัน
ทะเลาะวิวาสด่าทอกันด้วยคำหยาบคายนะคะนายเต่าเนี่ยจอดรถค่ะ
แล้วก็ถอดเสื้อนะถอดแมสนะมาล็อกคอผู้บาดเจ็บคือนายอิสรา
ท้ายที่สุดแล้วก็ตบต่อยกันแบบนั้นล่ะคุณผู้ชม แต่ พอเกิด เหตุนะพอหลังเกิดเหตุ
เนี่ยฮะไหนเต่านะคนก่อเหตุเนี่ยก็ให้เพื่อนนะโทรมาไกลเกลี่ยด้วย
ก็คือโดนแจ้งความแล้วไงเขาบอกว่าตัวเขาไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนแบบ
ไปเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บล่ะ เออ
เขาก็ยังไงดีคือคนที่เขาบาดเจ็บ
เขาบอกว่ายังไงก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ
เอาไปถามคนที่ก่อเหตุนะก็คือในเต่าหน้ายักษ์น่ะ
ชื่อจริงนะฮะนายบุญฤทธิ์ทองเอี่ยม
ก็ติดต่อไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดนี่เลย

แล้วเขาเองเขาบอกว่าเขาขอมอบตัวกับตำรวจเลยนะ
แล้วเขาเล่าว่าวันเกิดเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับ
ตัวเขาขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนบนทางเท้าจริงเขายอมรับ
แล้วก็ไปเฉียวชนกับคู่กรณีจริง
ก็คือเฉียวชนในบริเวณตรงที่เป็นเหมือนกระจกมองข้าง

แล้วยังไงต่อล่ะเขาบอกว่าเขาเบรกไม่อยู่
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกเลยว่าเขาขอโทษ
แต่อย่างนี้สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันปรี๊ดมันปรี๊ด
อดรนทนไม่ไหวเขาบอกอย่างนี้นะว่าเขาถูกคู่กรณี

แต่อย่างนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นคุณก็ลองไปดูในคลิป
แล้วลองฟังใหม่แล้วกันว่าใครอะไรยังไงเนาะ
แต่อย่างนี้พอเขาไม่พอใจเขาก็ไปชก
ชกเสร็จไปเตะอีกต่างหากภาพมันน่ากลัวจริง
สุดท้ายเขาอยากจะทำยังไงเขาอยากจะขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางตำรวจสอนอสายไหมก็จำเป็นต้องแจ้งข้อหานะคะ
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
และที่สำคัญนะต้นเหตุของเรื่องก็คือ
ผิดพระราชบัญญัติขับรถบนทางเท้า
แล้วเดี๋ยวนำตัวของในเต่าไปสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปค่ะ
เรื่องนี้เราพูดกันมานานแล้วนะขับรถบนทางเท้า

เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าล่าสุดนะครับโรบินฮูดแอปส่งอาหาร
เขาได้ออกหนังสือชี้แจงนะครับว่าได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่า
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายอีก
และได้พิจารณาฟ้องร้องดำเนินคดีทางกฎหมายกับทั้งในเต่าหน้ายักษ์
และจะเข้าไปเยียวยาผู้เสียหายด้วยสำหรับทางโรบินฮูดนะ

แต่ก็โอเคค่ะหนึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีขึ้น
อุดช่องว่างอุดรูโหวของแต่ละเหตุการณ์นะ
ส่วนเรื่องของการทวงหนี้ยังคงมีอยู่ทุกวี่ทุกวันคุณผู้ชม
มีหญิงคนนึงเธอหอบลูกสี่คนนะคะ
ขับรถไปตามทวงหนี้ถึงต่างจังหวัด
แล้วก็เป็นไลฟ์สดนานอยู่หลายชั่วโมงทีเดียวค่ะ

มาค่ะมาดูให้หมดเลยไหนๆก็ว่ากูไม่ดีแล้วออกมา สงสารกูบ้างบ้างเงินกูเกือบล้านอะ
คุยกับกูก็จบแล้ว นั่งรอนาน
คุยกับกูก็จบแล้วนั่งรอนานแล้วเนี่ยนั่งป้ะเนี่ย
กูสาจะไม่ลามปามแล้วนะกูรอนานแล้วด้วย
โอ้โห ดุเดือดเหมือนกันนะ เออก็คงแค้นน่ะ ลั่นซอยอะ
ส่วนตัวอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ครับ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายตำรวจ
ซึ่งภรรยาของนายตำรวจเนี่ยได้กู้ยืมเงินเธอมาแล้วไม่ชำระคืนนะคะ
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเธอก็ตามมาถึงบ้านขับรถจากกรุงเทพ
มาถึงหน้าบ้านเลย เห็นว่าไลฟ์สดอยู่ประมาณสักห้าสิบนาทีเกือบชั่วโมงนะ
ใช้เวลาอยู่เหมือนกันทีนี้ชาวบ้านคนแถวนั้นเองเขาก็รู้สึกว่าอุ้ย
มาไลฟ์แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยจะดีเลยนะ
ลูกสี่คนที่มาด้วยก็ไม่รู้กินข้าวกินปลาหรือยัง
แล้วก็ที่สำคัญไม่ควรจะให้เด็กได้ยินได้รู้เรื่องแบบนี้ไง
เอาอย่างนี้ละกันนะครับสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยนางวิลาวันนะครับ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นลูกหนี้เนี่ยเขานะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเลย
ที่สพเมืองน่านนั่นแหละครับ แล้วเรื่องมันจบที่ไหนล่ะ
มันก็ยังไม่จบแหละแต่อย่างนี้ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับนางวิลาวัน
เธอก็บอกว่ายอมรับเลยได้ยืมเงินจริง
แล้วก็โอนเงินจ่ายไปแล้วไม่ต่ำกว่าวันละ
ถึงหกหมื่นบาทเธอบอกแบบนั้นนะทำอย่างนี้ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคม
จนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์แต่ว่าตอนนี้ส่งไม่ไหวแล้ว
เธอบอกว่าขอหยุดส่งแต่ทางคู่กรณีบอกว่าไม่ได้
เพราะว่านายทุนไม่ยอมมีเรื่องของนายทุนก็มาเกี่ยวอีกนะ
อ่าคนให้เงินมานั่นแหละนะคะ
คือที่มันเกิดเหตุแบบนี้ครั้งแรกเกิดจากการเล่นแชร์ก่อนนะ

คือบางวงได้รับเงินบางวงไม่ได้รับเงิน
แต่เธอก็มีปัญหาเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเธอบอกว่าต้องการที่จะเจรจาเพื่อให้จบเรื่อง
แต่ในเรื่องหมินประมาททางโซเชียลตรงนี้ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
มันจะกลายเป็นเรื่องอีลุงตุงนังกันไปใหญ่นะสิคะ
แต่ล่าสุดของล่าสุดนะคุณชิสาเรื่องนี้เห็นบอกว่า
ทั้งสองคนคู่กรณีกันเขานัดเจรจาเพื่อไก่เกลี่ยเรื่องนี้กันแล้วนะ
แต่ทางตัวเจ้าหนี้เนี่ยเธอก็ยังไม่ค่อยจะยอมเท่าไหร่เนี่ย
ตอนที่จะไปนั่งอยู่ที่หน้าสอนอยังไลฟ์สดอยู่เลย
เธอบอกว่าเธอดังแล้วที่นั่นดังมากเลย
ก็ดังสิคะแหมไปโหกเวกโวยวายเสียงดังแบบนั้นไม่ดังได้ไงเรา
เอาก็ว่ากันไปเนาะเอาเขาถึงบอกไงคุณผู้ชม
โบราณเขาว่าไว้การไม่มีหนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลาบอันประเสริฐ
ถูกไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้คนอื่นยืมเงินมันก็ทุกข์เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคิดดีแล้วกันจะให้ใครยืมเงินหรือจะยืมเงินใครมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะคะ
ไปดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันหน่อย
เป็นเหตุระทึกจริงนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับตามจับคนที่ค้ายาเสพติดแบบนี้เลยครับ
นอนมองไว้ โอ้โหนี่ครับภาพมันระทึกมากเลยนะ
เจ้าหน้าที่นะครับแสดงตัวเพื่อจะจับกลุ่มตัวชายคนนี้ที่เป็นพ่อค้ายาครับ
โอ้โหแล้วคุณเห็นปืนไหมปืน ลูกซองอะ ค่ะ โอ้โห
ต้องยอมหยุดแล้วล่ะครับเพราะว่าไปชนกับม้าหินอ่อนเข้า
คุณผู้ชมครับเอาล่ะทางเจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมกำลังหลายฝ่าย
เพื่อจับกลุ่มนายคนนี้สรุปเลยก็คือคน
นี้ครับนายวัญชัยราชกิจจาอายุสามสิบสองปีหรือชัยทรหงษ์
เป็นชาวตำบลทอนหงษ์อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นผู้ค้ารายใหญ่เลยคุณ เป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจเขาตามจับมานานแล้ว
อ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะจับกลุ่ม
แล้วก็ส่งไปที่พนักงานสอบสวนสพพรมคีรีเจ้าของพื้นที่
ให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เอานิดเดียวแล้วกัน
ลายใหญ่ขนาดไหนจับได้ก็มีไอซ์ตั้งสี่หอนหนักสี่กิโลกรัม
แล้วเขารวมมูลค่าทั้งหมดที่จับมาเนี่ยก็คือสิบหกกิโลกรัม
มูลค่าตั้งสี่สิบล้านอะ จริง โอ้โหมหาศาลนะ ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมถ้าค้ายาเสพติดก็ต้องโดนแบบนี้แหละค่ะ อะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับ
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว เบรกสุดท้ายนี่มีเรื่องมาฝากเตือนกันเวลาเรานั่งอยู่นี่นะ
เวลาจะอ้าปงอ้าปากระวังให้ดีนะ ทำไมอะคะ?
บางสิ่งบางอย่างมันเข้าไปในปากแล้วก็โอ้ตกใจสิครับ
คุณชนะดิฉันปิดปากไม่ทันเลยค่ะ บ้วนแทบไม่ทัน
นี่ลงไปถึงกระเพาะเลี่ยงเขานั่นน่ะ
ไอ้ลูกเจี๊ยบไอ้ลูกเจี๊ยบตัวนี้ไม่อยากโตซะละมั้ง
เห็นพอเห็นมันอุโมงอะไรเข้าไปเลย
มุดเข้าไปเลยอะ โอ้ยตายแล้ว

ยังรอดอยู่แต่รู้สึกว่า

ก็คราวหลังอย่าไปเข้าอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ลูกจี